เรื่องของผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่ต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวเลขที่ดูกันมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
จะเห็นว่าพังงายังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลย

พบผู้ติดเชื้อรายแรกของจังหวัดแล้วนะครับ
เป็นเด็กชายวัยแปดขวบนะฮะ
ทางจังหวัดพังงาครับวันนี้ผู้ราชการจังหวัดพังงา
ได้ประชุมนะครับแล้วก็แถลงนะครับ
บอกว่าจังหวัดพังงาพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า

คาดว่าจะติดมาจากญาติ
ญาติเนี่ยมาจากกระบี่แล้วกลับมาที่พังงานะฮะ
น้องก็เลยติดนะครับวันนี้จากการแถลงข่าวนะครับ
จังหวัดพังงาที่ไม่พบผู้ติดเชื้อในช่วงที่ผ่านมา
นายจำเริญทิพยพงธาดาผู้ราชการจังหวัดบอกว่าพบแล้วนะครับ
รายแรกของจังหวัดเป็นเด็กชายอายุแปดขวบ
อยู่ที่ตำบลเกาะยาวใหญ่อำเภอกเกาะยาวนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงาแล้ว
จากการสอบสวนโรคเด็กชายคนนี้คาดว่าติดเชื้อมาจากญาติ
ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดกระบี่แล้วก็มาเยี่ยม
ญาติญาติที่จังหวัดพังงาที่เกาะยาวแล้วน้องเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย

ก่อนหน้านี้เด็กชายคนนี้อยู่กับพ่อกับแม่ที่ทำงานอยู่ที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะครับ
มีนาคมพ่อกับแม่พาเดินทางกลับมาที่บ้านที่ตะบนเกาะยาวใหญ่

มีนาคมญาติซึ่งเป็นผู้หญิงเป็นชาวเกาะลันตาจังหวัดกะบี่
เยี่ยมครอบครัวของเด็กชายวัยแปดขวบคนนี้ที่เกาะยาวใหญ่
แล้วก็ไปเยี่ยมญาติญาติอีกหลายครอบครัว
ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้เขาจะเดินทางกลับจังหวัดกระบี่ไป ค่ะ
หลังจากหญิงคนนี้เดินทางกลับไปที่เกาะลันตา
ไปตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดกะบี่
เพราะฉะนั้นก็ต้องไล่ดูว่าไปเจอเจอใครมาบ้าง
ทางสาธารณสุขจังหวัดกระบี่เขาก็ประสานมายังจังหวัดพังงาว่า
คุณต้องไปดูแล้วล่ะเพราะว่าเราเจอคนที่กระบี่ที่ติดเชื้อตรงนี้

ทางพังงาเขาก็มาคัดกรองโรคคนใกล้ชิดผู้หญิงคนนี้นะ

ปรากฏว่า ญาติญาติที่เกาะยาวใหญ่
เจ้าหน้าที่เขาก็ลงไปเก็บตัวอย่าง
แล้วก็กักตัวชาวบ้านประมาณสามสิบคนได้ตั้งแต่หกเมษายน
แล้วผลออกมาเช้าวันนี้ หนึ่งในผู้กักตัวก็คือเด็กชายวัยแปดขวบ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้านี่นะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการรักษา
นะครับสำหรับน้องวัยแปดขวบคนนี้ เจ้าหน้าที่คัดกรองบุคคลสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ

ต่อไปอีกหกสิบแปดคน
ก็ไปต่อชาวบ้านอีกหกสิบแปดคนที่ต้องกักตัวดูอาการเป็นเวลาสิบสี่วันนะฮะ

เป็นคนแรกของจังหวัดพังงานะฮะเด็กชายวัยแปดขวบ
ตอนนี้ทางจังหวัดนะครับก็เลยวางมาตรการเพิ่มแบบเข้มข้นมากขึ้น
ด้วยการปิดพื้นที่อำเภอกเกาะยาว
ห้ามคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่หรือว่าคนในพื้นที่ด้วย
ห้ามเข้าห้ามออกกันเลยนะตอนนี้เอาอย่างนี้ก่อนนะครับ
ยกเว้นได้รับอนุญาตจากทางในอำเภอเท่านั้น
แล้วฆาตโทษเจ้าหน้าที่ไว้ด้วยถ้าปล่อยประละเลยให้เขาผ่านเข้าออก
โดยไม่มีเหตุอันสมควรเนี่ยอันนี้ถือว่ามีโทษหนัก